คุณผู้ชมครับวันนี้มีการประชุมสบคนะฮะ
เป็นการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
เป็นการประชุมแบบเต็มคณะใช่ค่ะนะฮะประชุมกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมนะฮะ
ในฐานะผอของศูนย์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค เนื้อหาสาระสำคัญของการประชุมในวันนี้เนี่ย
ก็คือการประเมินสถานการณ์ต่างต่างโดยเฉพาะการผ่อนปลนอ่า
หรือว่าการที่จะคลายมาตรการต่างเพิ่มเติมในระยะที่สองนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่าพลเอกประยุทธ์พอใจภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทย
ที่ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อลดน้อยลงขณะนี้ไทยอยู่ในช่วงปรับตัวนะครับ
ดังนั้นขอให้ทุกคนอย่าประมาทนะฮะขอให้คงมาตรการป้องกันต่างอย่างเข้มข้นต่อไปเหมือนเดิม
ก็คือกาดอย่าตก แล้วก็ต้องปฏิบัติการเชิงรุกควบคู่กันไปด้วย
ก็คือการควบคุมทุกช่องทางที่จะมีเชื้อเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะ
ไม่ให้เข้ามาในประเทศไทยอย่างเด็ดขาดหากทำได้ครบทั้งสองอย่างเหมือนเดิม
เชื่อว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยจะดีขึ้นเรื่อย
รวมถึงจะประสานกับผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามมาตรการต่างอย่างเคร่งครัดด้วย
วันนี้พลเอกประยุทธ์ยังฝากให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปเร่งดำเนินการช่วยเหลือเยียวยา
ผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็เก็บตกให้ครบถ้วนด้วยนะครับจากเรื่องของโควิดสิบเก้า
แล้วก็ให้ ทำข้อชี้แนะมาตรการเฉพาะสำหรับกิจการต่าง
ไปยังกิจการที่เขาได้คลายล็อกแล้วอืมอ่าอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ท่านย้ำมาก เพราะว่าเห็นภาพการเดินทางกันอย่างแออัดเนี่ยนะฮะ ค่ะ
อ่าเดินทางกันอย่างหนาแน่นก็มอบหมายให้รองนายกที่เกี่ยวข้องไปพิจารณา
เรื่องการทำงานเหลื่อมเวลาของข้าราชการ ซึ่งควรจะจัดเวลาเข้างานให้เหลื่อมกันหลายๆรอบ
จะได้ไม่ต้องมาพร้อมกันกลับพร้อมกันในแต่ละวันแล้วคนจะหนาแน่นในการเดินทางในทุกรูปแบบนะครับ
แล้วก็อยากให้เห็นอ่าอยากเห็นการทำงานที่บ้านเนี่ย
นะฮะอาจจะไม่เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้อยากให้สักร้อยละห้าสิบก่อน
โศกสบคบอกว่า ยังมีการพิจารณาเตรียมการคลายล็อก ผ่อนปลนมาตรการต่าง
เพื่อให้เปิดกิจการได้ในระยะที่สองนะครับคาดว่าจะเปิดได้กลางเดือนนี้
ตอนนี้มอบหมายให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายก่อนนะครับ
ข่าวดีที่ เราต้อง ไปด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงในวันที่สิบเจ็ดนี้ทุกท่านต้องช่วยกัน
วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดถ้าท่านทำกันอย่างดีๆ
วันที่ สิบเจ็ด คืออีก สิบ วันข้างหน้า เราก็จะเข้าสู่มาตรการระยะสองได้
ระยะสองก็คงจะเป็นกิจการขนาดใหญ่ขึ้น มีคนเข้าไปพลุกพล่านมากขึ้น
ถ้าอย่างนี้กิจการขนาดเล็กๆที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรา
เปิดแล้วไม่ทำให้การติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากมาย เอ่อ
ยะที่สองก็จะเกิดขึ้นแน่นอน ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
โควิดสิบเก้าวันนี้ยังหารือกันเกี่ยวกับการเปิดให้ดำเนินกิจการในประเภทอื่นอื่น
เพิ่มเติมนะฮะซึ่งคาดว่าจะมีสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ถ้าจะเปิดได้นะครับ
อย่างเช่นร้านวัสดุก่อสร้างร้านเฟอร์นิเจอร์
หรือว่าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับสินเชื่อประกันภัย
ที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้านะฮะ
เพราะว่าถ้าอยู่พื้นที่นอกห้างเนี่ยตรงนี้เขาไม่ได้ห้ามอยู่แล้ว
แต่ในห้างสรรพสินค้าที่ตอนนี้ยังปิดอยู่เนี่ย
อาจจะให้ร้านเหล่านี้เปิดได้นะครับ
เนื่องจากตอนนี้มันมีเรื่องของพายุฤดูร้อนเข้ามา

เพราะฉะนั้นก็จำเป็นกันต้องไปหาซื้อวัสดุอุปกรณ์มาซ่อมแซม
แต่ก็ต้องไปดูเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
ส่วนกระบวนการพิจารณาการผ่อนปลนในระยะที่สอง
วันที่แปดถึงสิบสองพฤษภาคมนี้จะเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับ
จากนั้นสิบสามพฤษภาคมจะนำความคิดเห็นไปประกอบข้อมูลเชิงสถิติ
แล้วประเมินสถานการณ์แล้วจะมีการซักซ้อมทำความเข้าใจกันก่อน
พฤษภาคม จะยกร่างมาตรการผ่อนปลน
แล้วนำเสนอพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีในฐานะผู้อำนวยการของสบค.
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะมีการประกาศกันต่อไป
คาดว่าจะผ่อนปลนแล้วก็เริ่มใช้ได้ระยะสองคือ สิบเจ็ด พฤษภาคม
แต่เราก็ยังคงต้องให้ความร่วมมือกันต่อเนื่องนะคะ
มาตรการทางด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
การล้างมือการเว้นระยะห่างเพราะว่าทางสบคบอกว่าจากการสำรวจนะคะ
ก่อนหน้านี้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามร้อยละเก้าสิบแต่ณตอนนี้เหลือประมาณร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
คือลดน้อยลงไปประมาณร้อยละยี่สิบนะคะ
แต่ว่าตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ก็ต้องถือว่าสถานการณ์บ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องตามลำดับนะคะ
เพราะว่าล่าสุดวันนี้พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นสามรายค่ะ
แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ในแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ซึ่งระบุว่ามีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้สามรายนะคะ
มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชนหนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวยะลา
สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันในกลุ่มที่กลับจากมาเลเซีย
และกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศซึ่งอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐสองรายเป็นผู้ชายทั้งคู่ค่ะ
อายุ สี่สิบหก ปี หนึ่ง คน และอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีอีกหนึ่งคน เพิ่งเดินทางกลับมาจากคาซัคสถานนะคะ

มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราย กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงหนึ่งร้อยหกสิบห้ารายนะคะ

แพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าคนไทยจะต้องอยู่กับโรคโควิด สิบเก้า ไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ

อันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้น
เพราะว่าเราต้องดูภาพรวมทั่วโลกด้วยค่ะไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรา
ในต่างประเทศผู้ป่วยยังเยอะอยู่
ดังนั้นนะคะทุกคนยังต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้นนะคะ
เพราะว่าจากการสำรวจพฤติกรรมของคนไทยล่าสุดเนี่ยค่ะ
การล้างมือการใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างกันเนี่ยนะคะ
ปฏิบัติกันน้อยลงลดลงประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่
จากร่วมมือกันประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ดังนั้นต้องเตือนกันกาดอย่าตกนี่ยังต้องพูดย้ำกันอยู่นะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็พูดถึงความคืบหน้าเรื่องของการพัฒนาวัคซีนนะคะ
ได้มีการมอบหมายให้สถาบันวัคซีนไปหารือกับมหาวิทยาลัยต่าง
ตอนนี้ดำเนินการทำบันทึกข้อตกลงกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จีนค่ะ
แล้วก็มีการศึกษาทำวิจัยร่วมกัน
เน้นย้ำไปว่าการทำบันทึกข้อตกลงไทยจะต้องไม่เสียเปรียบเรื่องของการเข้าถึงวัคซีนนะคะ
แล้วก็ต้องยุติธรรมทั้งสองฝ่ายด้วย
กองทัพอากาศมอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในรถแท็กซี่ค่ะ
ให้กับสหกรณ์รถแท็กซี่หลายแห่งเลยนะคะ
ก็จะถือว่าเป็นต้นแบบในการนำไปผลิตเอง
ต้นทุนต่ำจะใช้งบประมาณชุดละ สองพันเจ็ดร้อย บาท
ติดตั้งง่ายถอดง่ายรวดเร็วไม่ต้องดัดแปลงตัวถังรถ

อุปกรณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมจะลดโอกาสในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับคนขับเอง

ก็จะเอาไปติดตรงช่วงระหว่างคนขับ
ด้านหลังคนขับอย่าง คนนั่งที่เป็นผู้โดยสาร
แล้วเขาจะเจาะเป็นช่องจ่ายเงินเอาไว้
ก็อาจจะเป็นวิถีใหม่ของคนไทยแล้วล่ะฮะ
ในช่วงจากนี้ไปที่เราจะต้องมีรูปแบบใหม่ในการใช้ชีวิตประจำวัน
ถึงแม้ว่าในอนาคตไม่ได้มีโควิดสิบเก้าแล้ว
แต่มาตรการแบบนี้มันก็ดีอาจจะใช้กันได้แบบต่อเนื่องไปเลย